คุณผู้ชมค่ะมาติดตามดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมโอ้โหมีดราม่ายาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ
เพราะเธอเนี่ยไปเล่าถึงความรักครั้งเก่าว่ามันไม่สมหวัง
จนถึงขั้นเข็ดขยาดกับความรักเลยนะคะ
ซึ่งชาวเน็ตเขาก็ไปขุดคุยกันต่อ
พบว่าโยงใยไปกับชมพู่อารยา
จนเกิดดราม่าว่าหมิงเนี่ยจะมานั่งต่อว่าผู้ชายที่เคยคบชมพู่ทำไม

งานนี้สาวหมิงยืนยันนะคะว่าไม่ได้แซะใคร
แค่พูดในมุมที่ตัวเองเคยเจอมาก็เท่านั้นเองค่ะ
ไม่เคยคิดว่าหมิงอยากจะมาขุดคุยเรื่องอะไรเลย
เพราะว่าหนึ่งคนเรามันมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะคะ
สองเลยเนี่ยเวลาเราพูดอะไรออกไปเนี่ย
มันก็อย่างที่บอกมันมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ
แต่ถามว่าวันที่หมิงคุยกับทีมงานเนี่ย
คนดูเนี่ยไม่รู้ว่าหมิงบรีฟอะไรกัน
ซึ่งหมิ่งพูดตามความเป็นจริงเลยว่าวันนั้นที่เราเคยเป็นข่าวเนี่ย
เรารู้สึกยังไงแต่เราไม่ได้ไปลงดีเทล
เพราะลงไปมันก็ยิ่งมากเรื่องมากคนมากความ
แต่มิ่งว่ามิ่งไปห้ามความคิดคนไม่ได้
มิงว่ามิงก็อยู่กับความจริงแล้วคนรอบข้างรู้แค่นั้นจบแล้วค่ะ
จริงชีวิตปัจจุบันของเธอก็ดีออกนะมี
เหมือนว่ามีความรักครั้งใหม่กำลังหัวใจเป็นสีชมพูกับหมอสองอยู่นะ
เพราะฉะนั้นเรื่องอดีตมันจบไปแล้วก็แค่เล่าให้ฟังเฉย
ใช่ค่ะแต่ก็ว่ากันไม่ได้เนาะก็เล่ามาแล้วคนก็ต้องอยากรู้ว่าเป็นใครนะคะ